ตอนนี้คือทุกพักเร่งหาเสียงกันแบบจ้าละหวั่นเลยนะฮะ
น่าสนใจคือพรรคพี่น้องพลังประชารัฐแล้วก็รวมไทยสร้างชาติเนี่ยอา
มาช่วงชิงคะแนนเสียงจากพรรคพวกเดียวกันเอง
อันนี้สิน่าสนใจติดตามจากรายงานครับ
ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ละพรรคการเมืองชิงไหวชิงพริบกันน่าดู
เรียกว่าใครฉวยโอกาสได้จะไม่ยอมปล่อยผ่าน
เพราะการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีนี้
เป็นเกมชิงอำนาจแบบใครดีใครอยู่
นอกจากขั้วอำนาจเก่าที่จะต้องแข่งกับขั้วฝ่ายตรงข้ามแล้ว
งวดนี้ยังต้องแข่งกับคั่วอำนาจเดียวกัน
ที่น่าจับตาเป็นพิเศษคือประเด็นพี่น้องต้องมาขับเคี่ยวกันเอง

คนหนึ่งวางแผนลงคะแนนในพื้นที่ต่างๆ
อีกคนฉวยโอกาสชิงปาดหน้าทุกครั้ง
เหตุการณ์เริ่มขึ้นเมื่อวันอังคารที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา
ลุงป้อมพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ในฐานะหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
ลางานครึ่งวันชิงลงพื้นที่จังหวัดราชบุรี
ตัดหน้าลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันโอชา
ที่วางโปรแกรมล่วงหน้ามาเป็นเดือน
ที่น่าสนใจคือหลังลงพื้นที่

หากพรรคพลังประชารัฐได้เป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
จะเพิ่มสวัสดิการแห่งรัฐให้เป็นเจ็ดร้อยบาททันที
พร้อมจะสายสัมพันธ์กับทุกฝ่ายเพื่อก้าวความขัดแย้ง และเพื่อสร้างพลังแห่งความสามัคคี
เปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายเข้ามาหาทางออก
ร่วมกันเพื่อนำประเทศไทย
ไปสู่เป้าหมายที่ดีที่สุด

ในวันนี้ผมขอเปิดนโยบายแรก
ซึ่งเป็นนโยบายของพรรค

และทำให้เกิดความจริงขึ้นมา
ด้วยการสานต่อนโยบายบัตรประชารัฐ
โดยเพิ่มเงินเป็นเจ็ดร้อยบาทต่อเดือน
สำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยทั่วประเทศ

ในทันทีที่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
พรรคพลังประชารัฐพร้อมลงมือทำทันที

ทำเอาไพร่พลของลุงตู่รีบออกมาโวยวาย

และพร้อมต่อยอดให้ดีขึ้นกว่าเดิม
นี่คือยกแรกที่พี่ใหญ่ขิงใส่น้องเล็ก
เพราะยกที่สองบิ๊กป้อมขนสมัครพักพวก

นี้ การลงพื้นที่ตัดหน้า

เมืองบอกได้เลยว่าเรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริง
นี่คือเจตนาประลองกำลังกันชนิดหมัดต่อ

ตัว หากไม่ตอบโต้หรือรุกคืบ ปลาที่เหลืออยู่อาจเปลี่ยนใจกระโดดออกไปเอง โดยที่น้อง

แม้ว่าการเลือกตั้งทุกครั้งที่ผ่านมา
ฝ่ายที่ถือครองอำนาจมักเป็นฝ่ายได้เปรียบคู่ต่อสู้เสมอ
แต่ศึกเลือกตั้งรอบนี้ดูเหมือนจะตรงข้าม
ในเมื่อคนที่เคยกินข้าวหม้อเดียวกัน
ต่างต้องมาฟาดฟันและแย่งฐานเสียงกันเอง
จนทำให้คะแนนกระจัดกระจาย
แต่สุดท้ายก็ยังฟันทงไม่ได้ว่าใครจะได้อำนาจไปครอบครอง
เพราะยุคนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้
พรรคที่มีคะแนนนำอาจเกิดอุบัติเหตุระหว่างทางก็ได้
เว้นเสียแต่พรรคขั้วตรงข้ามกับรัฐบาล
จะชนะได้คะแนนเสียงอย่างถล่มทลาย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน